เชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคนะคะโดยการคัดแยกปรายศนียบัตรได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งก็มีปรายศนียบัตรที่ทายผลถูกถึงสี่สิบเก้าล้านฉบับค่ะคุณผู้ชมค่ะ
โอ้โหมันเยอะมากจริงบรรยากาศที่โกดังคัดแยกปรายศนียบัตรไทยผลฟุตบอลโลกเมื่อวานนี้ก็มีสามดาราหนุ่มนะคะ
ตายนัทพลเพชรธกฤษแล้วก็จูเนียกาดบัณฑิตมาร่วมชมกองไปรษณียบัตรที่คัดแยกเรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วก็ปรายศนียบัตรกองนี้ค่ะจะเตรียมส่งมอบให้กับไทยรัฐเรียกว่ากองท่วมท้นมาก
หนุ่มต้องขึ้นแท่นนั่งร้านสูงอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะ
พวกเขาบอกว่าโอ้โหตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นไปกับคนที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะอยากรู้ว่าใครเป็นผู้โชคดีเนาะ พอ
ที่จะคว้าตัวมาอัปเดตเรื่องราวชีวิตด้านต่าง
เริ่มกันที่พี่ใหญ่ก่อนเลยพี่ตายนัทพล
ตอนนี้พี่ตายเนี่ยเขารับบทเป็นผู้จัดละครอย่างต่อเนื่องเลยนะ
เขายอมรับเลยนะว่ามันก็ท้าทายดี
ส่วนที่แฟนคลับรอคอยผลงานแสดงของพี่ตายนั้น
พี่ตายบอกว่าขอพิจารณาบทอีกสักหน่อยแล้วกัน
อยากเล่นฟิลแบบสายโหดสายดุดันแบบกล้าวใจอะไรแบบนี้
แต่ถึงอย่างไรตอนนี้ก็สนุกกับงานผู้จัดอยู่นะคะ
เขาแอบแกล้งกับนักแสดงของเขาด้วยนะว่าจะเป็นยังไง

แล้วแต่โอกาสครับ คือถ้ามันมีบทอะไรที่แบบให้เรา
ได้แบบ เต็มที่กับมันโหดได้ใจอะไรอย่างเงี้ยก็ก็อาจจะรับเพลงมันมันฟังแล้วอารมณ์ดี
วิธีการเต้นอะไรอย่างนี้ก็ดูแล้วก็ยิ้มอะไรอย่างนี้คนนี้คือจำท่าแม่นมาก
แจ็คกี้เนี่ยสู้ไม่ได้แล้ว สู้ไม่ได้ต้องบอกว่าตอนนี้คือลีลาเพชรนี่คือ ผมให้
อันดับหนึ่งในใจผมเลย นี่เป็นไง รักนะเนี่ย อวยขนาดนี้เลยนะคะงานนี้
ค่ะเพชรธกฤษจะว่ายังไงก็ให้เต้นเพลงประกอบละคร
สิบแปดมงกุฎสรุปเลิฟเพลงที่น้องแจ๊กกี้ร้องไปเนี่ยเมื่อสักครู่
นะ กับคน ที่ชอบ กี่รอบ ก็ได้กับคนที่ ใช่ ยัง ไง ก็ ชอบ เอ อ แล้วก่อนอื่นคุณผู้ชมขามาฟัง เขาเล่าถึงชีวิตหน่อย ยัง ไงก็ ชอบ ก็ได้ กับ คน ที่ ใช่ ยัง ไง ก็ชอบพูนะพูนะพู นะ เออ ค่ะ
หล่อแบบนี้เขาเป็นชาวไร่ชาวสวนนะจ๊ะ
เจ้าตัวบอกว่าทุกอย่างดำเนินไปได้ด้วยดีเลย

ส่วนเรื่องแต่งงานเพราะว่าตอนนี้เขาไม่ได้โสดนะ
น้องมายทาริกาเนี่ยยังไงมีวางแพลนไว้หรือเปล่า

จะทำตามที่พี่ตายผู้จัดเนี่ยท้าไว้ไหม

กับคนที่ชอบกี่รอบก็ได้
คนที่ใช่ยังไงก็ชอบ
กับคนที่ชอบกี่รอบก็ได้
กับคนที่ใช่ยังไงก็ชอบ

คนแบบร้องตามได้แล้วก็เต้นตาม
ใช่ครับคืออยากจะเนี่ยถ้าละครออนเมื่อไหร่
เราจะทำแบบเป็นคอนเทนต์เลย

เพราะว่าคือต้องเคลียร์งานให้เสร็จก่อน
เผื่อว่าแต่งงานไปมีลูกอะไรอย่างนี้

ทีนี้ครอบครัวการมีลูกเนี่ยเราต้องจัดสรรให้มันดีละ

มันก็เป็นแพลนชีวิตในอนาคตที่ยาว
เพราะฉะนั้นต้องหนึ่ง สอง สามให้เป๊ะก่อนนะคะ

นักแสดงหนุ่มคนนี้หลายคนบอกว่าใจละลาย

ยิ้มเก่งมากน้องทอปัดผู้สื่อข่าวของเรา
เขินละลายตาอยู่หลายวันอยู่เหมือนกัน
ถามไม่ได้ว่าเป็นเพราะเล่นละครคอมเมดี้ตอนนี้หรือเปล่า

เจ้าตัวบอกว่าจริงเนี่ยปกตินะพี่เวลาไม่ออกหน้ากล้อง
ผมเป็นคนที่ขี้อายมาก
แต่ว่าเวลาแบบห้า สี่ สาม สองปุ๊บได้เลย

พี่โกติเนี่ยยกให้เป็นไอดอลเลยค่ะ
แถมงานนี้จูเนียก็โชว์ปล่อยมุกตลก

ผมอยากเล่นตลกเลยเป็นตลกเลยใช่
ตลกสักหนึ่ง โอ้ย ไม่พดไปเพื่อนเอ๊ะ

ถูกแล้วอะไรอย่างนี้
ก็ต้องต้องนิดนึง

กระเทย เล่นเป็นกระเทย

หัวไวมากพี่แจ๊ดชวนชื่น

ไม่มันก็ต้องตลกซ้อนเข้าไปในตลก

ซ้อมไว้นะคะเผื่ออนาคตเราจะได้มารวมวงกันนะ
จูเนียแจ็คพลอยอย่างนี้เหรอ?